ถ้าคนที่ดูข่าวนี้อยู่เป็นคนเอาไปเอาไปคืนเขาซะนะคะบาปกรรมจริง

คุณผู้ชมครับใครที่ชอบพกเงินสดเยอะไปไหนมาไหนต้องระวังกันด้วย
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปีเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
แต่ว่าเธอก็ปล่อยเงินกู้ในพื้นที่ด้วย
ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าพกเงินไปประมาณหนึ่งแสนบาทเป็นเงินสด
แล้วจะไปซื้อของมาขายที่ร้านแต่เธอหายตัวไป
สุดท้ายสามีไปแจ้งตำรวจไปพบว่าถูกฆาตกรรมจนเสียชีวิต

แต่สามีคาดว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดเพราะรู้ว่าเธอนั้นพกเงินสดจำนวนมาก
เวลาที่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับคุณผู้ชมไปเจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันครับ
แกเป็นคนชอบ ถือตังค์เยอะ เพราะว่าแกเป็นคนถือตังค์คนเดียวผม ไม่ค่อย
ไม่ชอบสีดำอยู่แล้ว คือไปไหนมาไหนคือเขาจะชอบพกเงินสด
ใช่ครับ พกเงินสด
นายพานุวัฒน์เสาทองอายุ สี่สิบแปด ปี
สามีของผู้เสียชีวิตเผยถึงแรงจูงใจของคนร้าย
ที่ฆ่านางกันนิกาจำปาอายุ สี่สิบสี่ ปี
ภรรยาของตัวเองโดยคาดเดาว่า
คนร้ายน่าจะหวังต่อทรัพย์สินที่เป็นเงินสดของภรรยา
เพราะภรรยาชอบพกเงินสดติดตัวไว้
เหตุการณ์นี้นางกันนิกาจำปาอายุ สี่สิบสี่ ปี
ชาวบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองขอนแก่น
หายตัวออกจากบ้านไปเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
โดยได้ขับรถกระบะทะเบียนผอพึ่งจอจาน สี่ห้าหนึ่งสอง นครปฐม

เพื่อไปซื้อสินค้ามาขายที่ร้านจำ
ปรากฏว่าหายตัวไปก่อนครอบครัวจะไปแจ้งความกับตำรวจ
สุดท้ายพบว่ากลายเป็นศพที่ถูกทิ้งไว้ที่ป่าละเมาะ
ข้างทางพื้นที่ไร่มันสำปะหลัง
พื้นที่หมู่สามตำบลบ้านเหล่าอำเภอบ้านฝาง
ห่างจากบ้าน สามสิบห้า กิโลเมตร
ซึ่งรถกระบะคันที่ขับมาและเงินสดราวหนึ่งแสนบาท
โดยตำรวจสภ.บ้านฝางสันนิษฐานว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
นายพานุวัฒน์ยังบอกอีกว่าในวันที่ภรรยาหายตัวออกไปจากบ้าน
เธอออกไปเพียงคนเดียวเพื่อไปซื้อของเข้าร้านชำ

โทรหาสามครั้งแต่ไม่มีใครรับสาย
พอครั้งที่สี่ปรากฏว่าปิดเครื่องและโทรไม่ติดอีกเลย
จากนั้นเริ่มออกตามหาแต่ปรากฏว่าทุกร้านพูดตรงกันว่า
ภรรยาไม่ได้เข้ามาซื้อของเลยกระทั่งพบเป็นศพ
รับว่าภรรยาชอบเล่นการพนันและปล่อยเงินกู้
แต่ก็ไม่รู้ว่าปล่อยให้ใครบ้าง
ที่สำคัญเวลาที่ภรรยาออกไปข้างนอกหรือไปซื้อของชอบพกเงินสดตลอด
อย่างต่ำก็สี่ถึงห้าหมื่นบาทเพราะเป็นเงินที่ได้จากการขายของ
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ตัว
เพราะทราบว่าภรรยาของตนชอบพกเงินสดออกจากบ้าน
ตักเตือนแกตลอดเรื่องตังค์อะไรว่าเก็บดี อยู่หน้าบ้านของกันแกชอบวาง ฟังเป็นคนลืมขี้ลืม วางตัง โทรศัพท์อะไรอย่างนี้ชอบลืม
นางวิภาพักหมอยาอายุ สี่สิบสาม ปีผู้ที่พบศพเป็นคนแรก
เผยว่าขณะไปหาหน่อไม้เจอของบางอย่างอยู่ใต้ต้นมะม่วง
พอเข้าไปดูใกล้ก็เห็นหน้าท้องของผู้เสียชีวิต
แต่อีกใจหนึ่งเธอก็คิดว่ามีคนเอาขยะมาทิ้งไว้ตรงนี้
พอเธอสังเกตอีกรอบก็เห็นขาของผู้เสียชีวิต
แต่อีกใจก็คิดว่าน่าจะเป็นหุ่นโชว์เสื้อผ้า
จากนั้นเธอจึงออกไปจากที่พบศพ
ก่อนจะไปเจอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่ง
เธอจึงบอกให้เพื่อนไปช่วยดูอีกรอบเพื่อความแน่ใจ
พอไปถึงเพื่อนก็ยืนยันว่าสิ่งที่เธอเจอเป็นศพจริง
มอเตอร์ไซค์จอดมันลกพี่ก็เลยอ้อมมาทางศพที่นอนอยู่ค่ะ
ทีนี้เดินเข้าไปยังไม่ถึงศพหรอกห่างกันสักเมตรนี่แหละ
พี่ก็เลยเห็นขาแกพี่ก็เลยถอยออกมา
ในใจก็คิดอยู่ว่าจะเป็นศพหรือว่าหรือว่าเป็นหุ่นหรือเปล่า
พี่ก็เลยมาเติมเงินโทรศัพท์เพราะในโทรศัพท์ไม่มีตังค์
เติมเงินตรงสี่แยกป้อมตำรวจอยู่ใกล้เนี่ยไม่ห่างกันเท่าไหร่
ทีนี้โทรเรียกญาติก็เลยติดต่อใครไม่ได้ก็เลยเจอเด็กที่ทำงานด้วยกัน
มาซื้อของพอดีก็เลยชวนแกไปดูว่าไปดูเป็นเพื่อนพี่หน่อย
ไม่รู้ว่าเป็นหุ่นหรือว่าหรือว่าเป็นคน
มันมีแค่ย่าบังตรงตรงริมรั้วค่ะแต่ข้างในมันด้านข้างมันก็โลกอยู่
แต่ตรงที่เขาเอาศพไปทิ้งมันจะเป็นโพงต้นใต้ต้นมะม่วง
ส่วนความคืบหน้าทางคดีพันตำรวจเอกอิทธิพลเนตรไทยสงฆ์
ผู้กำกับการสภ.บ้านฝางเปิดเผยว่า
ตอนนี้ได้แบ่งกำลังออกเป็นสามทีมพร้อมหาหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ติดตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือของผู้เสียชีวิตและสอบสวนคนใกล้ชิด
เพราะเชื่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากความขัดแย้งส่วนตัวที่คนในครอบครัวไม่รู้
ทั้งเรื่องเงินและเรื่องชู้สาวรวมถึงหนี้สิน
สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิต